ยังจำความแซ่บของแม่ตั๊กสิริพรกันได้
แล้วบอกเลยว่าสัดส่วนของแม่ตั๊กเนี่ยในวัยนี้นะ

ขอยืมเพลงแม่ฮายเขามาเลยเพราะว่าแซ่บจริงคุณผู้ชมค่ะ

คนเขาบอกเลยว่าสวยจนตาลาย

เอาข่าวไปลงนะไม่ใช่ของไทยรัฐนะ

ใส่ปุ๊บผัวรักผัวหลง
ไอ้พาดหัวเขาน่ะไม่เท่าไหร่คุณผู้ชม
แต่ต้องขยี้ตาใหม่คุณดูในวงกลมสีแดงเนี่ย
ลงข่าวบอกว่าแม่ตั๊กอายุเข้า
ห้าร้อยสิบปี ปูชนียบุ
ที่อยู่มากี่ยุคกี่สมัยเนี่ยห้าร้อยสิบปีคุณผู้ชมค่ะ
แต่เรื่องความแซ่บไม่ยอมแผ่วง่ายเขาว่าอย่างนี้
ตั๊กเห็นข่าวโอ๊ยขำก๊ากเลยวงกลมแดงมาให้
นี่ตายแล้วดิฉันอายุห้าร้อยสิบปีแล้ว

ตรูอายุยืนกว่าปอบในที่หยดอีกนะเนี่ย

ตั๊กก็โพสต์ลงขำแต่แฟนคลับบอกว่า
แม่เรื่องนี้อาจจะไม่ขำนะ
เราอาจจะยิ้มกว้างไปด้วยกันนะ

เป็นการใบ้เลขอะไรหรือเปล่า
แล้วบางคนบอกเลยว่างวดนี้ตามอายุแม่ตั๊กแล้วกัน
ไม่ใช่แค่เลขสวยนะเพราะว่าแม่ก็สวยจ้า
คุณดูคนอายุห้าร้อยสิบปีสิ
สวยขนาดนี้ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันเคยพยายามน่าจะลองใส่ชุดไอลาเทคแบบนี้
ไปเช่าในร้านแฟนซีมันปิ้นอยู่นะเธอ
ขาข้างนึงยัดเข้าไปไม่ได้นี่ขนาดว่าทาน้ำมันพืชไปแล้วนะ

ต้องยอมให้เขานะอายุเท่าไหร่นะ

แล้วห้าหนึ่งแล้วมันไปตรงกับเลขของพี่แจ๊กกะลีนป่ะ